สนับสนุนโดยเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลตราจินเจ ดื่มมีประโยชน์ปรุงอาหารก็อร่อย โอ้แน่นอนฮะ สามารถที่

ในส่วนของแพ่งนะครับ ส่วนของคดีอาญาในวันนี้ก็คือว่าเป็นการกระทำความผิดในส่วนของอาญา ซึ่งเราก็จะเอานำพยานหลักฐานมาให้ศาลพิจารณาลงโทษนะฮะ ในส่วนของความผิดทางอาญานะครับ
ก็มั่นใจครับเรามั่นใจเชื่อมั่นในพยานหลักฐานที่มีอยู่
มันไม่มีพยานหลักฐานใหม่หรอกครับก็ไม่มีใหม่หรอกครับคือก็เป็นพยานที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในวันเกิดเหตุแล้วฮะสามสิบเอ็ดตุลา
ไม่เคยเห็นพิรุธมาก ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเอาตัวที่ยืนยันว่าเป็นหลักฐานจริงมาได้หรือเปล่า ข้อความทางไลน์
ซึ่งผมคิดว่าเป็นการสร้างขึ้นมาใหม่ ก็เลยจะขอเอาโทรศัพท์ของเขามาเปรียบเทียบดูว่าตรงกันหรือเปล่า ถ้าเกิดตรงโอเคของแท้ แต่ถ้าเกิดไม่มีแล้วมีการไปทำเป็นแชทคุยทีหลัง
ก็เท่ากับว่าเป็นการนำพยานหลักฐานเท็จเข้าสู่ศาล คนที่จะต้องโดนก็คือคนที่นำเข้าและก็ทนายความ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะรอกันมาเป็นหน่วยเดือนนะคะว่าพอเริ่มขึ้นศาลกันจริงๆแล้วเนี่ย
คดีจะเป็นไปในทิศทางไหนกันแน่วันนี้เรานัดแขกรับเชิญไว้เยอะเลย
และหนึ่งท่านจะนั่งอยู่กับดิฉันนี่แหละค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นอธิบายให้ฟังหน่อยเขาสู้คดีกันแบบไหน
วิทยากรด้านกฎหมายนะคะอาจารย์เดชากิติวิทยานันท์สวัสดีค่ะอาจารย์

เฉพาะฟังคนที่อยู่ในห้องพิจารณาก่อน
วันนี้ยังไม่จบนะคะคุณผู้ชมอย่างที่พาดหัวข่าวบอกไปนะคะจะมีการนัดไต่สวนเพิ่มอีก
การนัดรอบนี้เนี่ยนะคะเป็นรอบที่ครูปีชาไปยื่น
หลังจากที่ตำรวจสั่งไม่ฟ้องหมวดจรูนจำได้ใช่ไหมคะ
ก็เลยมีสิทธิ์ที่จะยื่นเอง
สารท่านก็เรียกมาไต่สวนแล้วก็จะมาดูว่า
ที่ครูปีชายังเดินหน้าฟ้องหมวดจรูนอยู่เนี่ยมีมูลหรือเปล่า
จะรับเป็นคดีได้หรือเปล่าวันนี้วันแรกไม่จบ
วันนี้เราจะคุยท่านแรกก่อนเลยนะคะกับเลขาธิการ
มูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนะคะ

ครับ สวัสดีคุณจอมขวัญแล้วก็ขอบคุณเออสวัสดีอาจารย์เดชาด้วยครับ
ค่ะทนายสิทธาดิฉันจะถามที่ดิฉันสงสัย
ถ้าตอบไม่ได้เพราะจะละเมิดอำนาจศาลผิดกฎหมายบอกดิฉัน
นะคะ หรือ ถ้าถ้าจะไม่ตอบ เพราะรู้สึกว่าเก็บไว้เป็นไม้เด็ดในการสู้คดี ได้ครับ
ก็บอกว่าผมขอเก็บไว้หรือถ้าไม่อยากบอกให้เหตุผลว่าไม่อยากบอก
เรียนจะได้ทราบว่าเหตุผลคืออะไรนะคะโดยเฉพาะหัวข้อ
ขวัญ ผมออกรายการกับคุณจอมขวัญมา
ผมบอกกับคุณจอมขวัญไม่เคยยอมผมเลย คุณจอมขวัญก็จี้ผมตลอดเนี่ยแหละ
วันนี้ ศาลก็พูดถึงคุณจอมขวัญด้วยนะครับ อะ

อบถามจี้เนี่ยเดี๋ยวก็หลุดมาละเมิดอำนาจศาล ท่านพูดกับผมเมื่อเย็นนะครับ ได้เลยครับ ดดิฉันขอเริ่มถามเลยเนาะ ค่ะทนายทนายสิทธาวันนี้เนี่ยนะคะสรุปแล้วเนี่ยการไต่สวนถือว่ายังไม่จบ
แล้วก็นัดอีกทีวันที่เท่าไหร่คะ
มิถุนาตอนเช้า เก้าโมงครับ
ซึ่งวันนี้ที่ไต่สวน
ไม่เอาคดีคุณแล้วนะเพราะว่าเขารู้กันไปทั้งวันแล้วเนี่ยนะคะ
แต่เอาการไต่สวนเนี่ยคือการไต่สวนวันนี้เนี่ย
คนที่ขึ้นเขาเรียกอะไรขึ้นให้
ขึ้นให้ไต่สวนเนี่ยมีคนเดียวคือครูปีชาใช่ไหมคะ

แล้วก็ของครูปีชาวันนี้ถือว่าจบยังคะ
หรือว่าไปปลายเดือนครูปีชามาอีกคะ

เพราะว่าวันนี้ยังถามค้านไม่เสร็จเลยนะครับ

ศาลท่านก็อุตส่าห์ให้จนเกือบห้าโมงเย็นนะครับวันนี้
เพราะว่ามันมีประเด็นที่ต้องถามเยอะแยะมากมาย
นะครับ ส่วนใหญ่เวลาที่ใช้ในการไต่สวนครูปรีชาเนี่ยเป็น

ตอนแรกก็เป็นทางเขาเป็นคนถามก่อนนะครับ
เป็นฝ่ายโจทย์ก็ถามเรื่องราวเป็นอะไรยังไง

เขาจะเบิกความมาในแนวไหนนะครับ
ไม่ได้มีอะไรใหม่ไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับ
เป็นที่คาดการณ์แล้วก็พอที่จะทราบอยู่แล้วนะครับ
พอหลังจากที่เขาเสร็จเราก็มีการไป มีการไปถามค้านนะครับ
อันนี้เราก็จะต้องไปถามในที่เราสงสัยแล้วแหละ
นะครับ แล้วก็เตรียมประเด็นไปเยอะแยะมากมายนะครับ ในการถามค้านเขา อ่าตอนตอนที่เป็นฝั่งครูปรีชาเอ่อถามกันเองเนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมงคะทนายตั้ม
ถามกันเองเขาใช้เวลาช่วงเช้าแล้วก็มาถึงช่วงช่วงบ่ายด้วยนะครับ
ตอนบ่ายเนี่ยศาลเริ่มพิจารณาตอนบ่ายโมงครึ่ง
มีคดีอื่นฝ่าจะได้เข้ามาในคดีจริงๆก็นานประมาณบ่ายสองโมงกว่า
เขาก็ใช้เวลาอีกไม่นานถ้าประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับ
แล้วก็ ผมต่อประมาณอีกสักสองชั่วโมงนะครับ ค่ะ สอง
ชั่วโมงของทนายสิทธาเนี่ย ตกลงไม่มีพยานไม่มีพยานใหม่ไม่มีหลักฐานใหม่เลยใช่ไหมคะ

ไม่มีครับเขาก็เป็นครูปรีชามาเบิกความตามแนวที่เขาเคยใช้ในการไต่สวนฉุกเฉินมาอยู่แล้ว
บางอันที่มันไม่ตรงกันผมก็เอาคำให้การของเขาในครั้งก่อน
มาแย้งว่ามันไม่ตรงกันนะครับแล้วก็เอาหลักฐานต่างๆนะครับ ที่มีอยู่นะครับ
ที่เรารู้ว่าความจริงเป็นเช่นไรความจริงของเขาเป็นเช่นไร
เอามาเปรียบเทียบให้ศาลเห็นนะครับ อืม
แต่ว่าจะข้อสังเกตก็คือง่ายนะครับ
ตอนหลังเนี่ยเขาจะความจำจำไม่ค่อยดีในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ของทางญาติญาติ
เขาจะจำไม่ได้แต่จะจำสลากได้เพราะเขาเป็นคนบอกมาแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวคุณพยายามจะบอกอะไรดิฉันคะเรื่องนี้
ก็พยายามจะบอกว่าความจำเขาดีเฉพาะสลากหวย
แต่เรื่องเบอร์โทรศัพท์เขาจำใครไม่ได้เลย
จำได้มาแค่คนเดียวที่เขายอมรับมานะครับ
ดิฉันขอย้อนไปในช่วงที่ทนายของครูปีชาถามครูปีชาเนี่ยนะคะ
ในจังหวะของทนายฝั่งครูปีชาถามเนี่ยมี มีอะไรใหม่บ้าง
ที่ไม่เคยเป็นข่าวไม่เคยเห็นไม่เคยมีใครพูดถึง
แล้วจะเอามาใช้สู้คดีกันวันนี้เป็นวันแรกอะค่ะ
มีแต่ว่าที่มันไม่ตรงกับที่เรารู้มานะครับอืม
อันนี้มีอยู่อันนึงไม่รู้ว่าจะบอกได้หรือเปล่านะ
เดี๋ยวคุณพิจารณาดีเอาแบบเอาแบบไม่ผิดกฎ
ก็ยังไม่รู้ไงเพราะว่าเพราะว่าศาลเขาบอกไว้ว่าห้ามชี้นำ
แต่ว่า อืมเอาเป็นว่าวันที่หนึ่งเขาไปอะเขาเขาดันไปเจอกับ คนคนหนึ่งแล้วกัน
ที่เขาไม่เคยพูดมาก่อนว่าเคยเจอกับใครนะครับ
ซึ่งคนคนนี้ผมอยากให้มาศาลด้วยนะครับ

ว่าจริงหรือเปล่าที่ไปเจอคนคนนี้มานะครับ
ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ได้เจอกันหรอกนะครับ
แต่อันนี้ไม่รู้นะครับ ความคิดของผมเอง
ต้องบอกก่อนนะครับไม่ได้มีการชี้นำนะครับ

คือทนายสิทธาไม่เคยได้ยินชื่อ
ไม่เคยรู้ว่ามีคนนี้อยู่ในเรื่องราวของของลอตเตอรี่เลยใช่ไหมคะ
มีครับได้ยินมาตลอดเลยเป็นตัวละครหลักตัวหนึ่งเลยแหละ
แต่ว่าตัวละครหลักตัวนี้จริงๆแล้วเขาต้องออกมาวันที่สอง
แต่ว่ากลายเป็นว่ามาเจอกันวันที่หนึ่งด้วยนะครับ อ๋ออ๋ออ๋อ

เคยอธิบายในรายการเราไว้ว่าเรื่องของวันที่เนี่ย
ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันไหนเนี่ยมันเป็นตัวบอกได้ว่า

ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ใช้ในศาลทางฝั่งที่ครูปีชาใช้ใช่ไหม
ที่ผมเคยบอกมาตลอดนะครับว่าวันที่หนึ่งของครูปรีชาไม่มีจริงนะครับ

ทีนี้เขาก็พยายามที่จะบอกว่ามันมีจริงโดยมีอ้างอิงพยานบุคคลนะครับ
ที่เกี่ยวข้องกับวันที่สองมานะครับผมก็
วันนี้ก็ได้แย้งนะครับว่ามันไม่จริงอะไรยังไงนะครับ
เอาอย่างนี้กรณีของคนนี้เนี่ยนะคะ
ที่ที่เดี๋ยวต้องไปพิสูจน์กันว่าตกลงมีตัวตนตั้งแต่วันที่หนึ่งหรือวันที่สองกันแน่เนี่ยนะคะ
แต่คนคนนี้เนี่ยครูปีชาแค่พูดถึงใช่ไหมคะ
เขาอยู่ในรายชื่อพยานที่จะเอาขึ้นไต่สวนด้วยไหมคะ
คนนี้อยู่ในรายชื่อพยานที่จะไต่สวนแต่ผมคิดว่า
เขาไม่กล้าเรียกเข้ามาในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง
อ้าว ใครไม่กล้าเรียก คะ อะ
ทางฝ่ายเขาครับผมคิดว่าไม่ไม่เอามาในสืบในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง
เพราะถ้าเกิดมาสืบนะครับ
ความคิดของผมก็คืออาจจะไม่ได้เป็นผลดีกับเขานะครับ

ครูปีชาจะพูดตั้งแต่ช่วงแรกของการไต่สวนเหรอคะ?
เดี๋ยวไปถามอาจารย์เดชาแล้วกันว่าวันที่สองเขาเจอกับใครอะครับ

อาจารย์เดชาติดตามข่าวอยู่ให้เขาพูดเองเนี่ยผมไม่อยากจะพูดนะครับ
ไปเจอกับใครที่สภหนึ่งแล้วกัน

คือคุณไม่พูดอาจารย์เดชาพูดได้ใช่ไหม

ผมพูดมาขนาดนี้แล้วนะครับ

ตกลงแชทที่มีการระบุวันที่เนี่ย

แชทไหนครับที่มีการระบุวันที่
แชทที่สั่งซื้อหวยอะ สั่ง

มีที่ตอนเที่ยงเนี่ยเขาเอามานะครับ

ผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันเป็นหลักฐานเท็จหรือเปล่า

มายืนยันว่าเนี่ยมันมีอยู่จริงไม่

นะครับปรากฏว่าตอนบ่ายเขาไม่ได้เอา

แหมอันนี้ก็จริงๆแล้ว
มันก็ดีสำหรับเรามากๆเลย พอมีวันที่

วันที่มันไม่ใช่คุณกับเขานะครับ

เอาใหม่อธิบายอีกทีขอตรงนี้ไม่เข้าใจ

มีการพูดถึงแชทแล้วพอพัก

คุณจะถามเองว่าตกลงมันเป็นที่มาที่
มีที่มาที่ไปอย่างไรเท็จหรือเปล่า

แล้วทีนี้ตอนบ่ายเขาก็เลยเอามาให้ไงครับ

ที่แท้เป็นอย่างนี้นี่เองและศาลก็เห็นด้วยนะค

พอมีวันที่มามันก็ดีไงครับ

แชทอันนี้จริงๆแล้ว มันเป็นวันที่เท่าไหร่กันแน่

ผมจำไม่ได้นะครับแต่ว่า

แต่ทีนี้คือการที่มีระบุวันที่

คือมันช่วยทุกฝ่ายถูกไหมคะเพื่อที่จะชี้ได้ว่า

ใช่ครับบอบอกว่าเป็นการช่วยทุกฝ่ายอะดีสำหรับผมมากน
ชี้นำนะครับ มันดีสำหรับทุกฝ่ายแล้วครับ

หรือว่าไม่ได้มีการให้ความสำคัญกันในระหว่างไต่สวนคะ
น้ำหนักมากโขเลย
น้ำหนักตัวเนี้ยมากมากโขเลย
เพราะว่าในในไลน์ตัวนี้ที่มันเป็นภาพนะครับ
มันมีเลขเลขหนึ่งนะครับ
ที่เกี่ยวข้องหลักกับคดีนี้นะครับ

ตอบไม่ได้บอกตอบไม่ได้ดิฉันก็สงสัยไปเรื่อยแหละ

ใครสงสัยก็หลังไมค์กับผมแล้วกันนะครับ

ในส่วนของแชทไลน์ที่มีการระบุวันที่ที่ว่านี้เนี่ย

ซึ่งแชทไลน์ที่ว่านี้ไม่ใช่ของใหม่ถูกไหมคะ
คือมันเคยถูกพูดถึงตั้งแต่ตอนเป็นข่าวแรก

ต้องบอกอย่างนี้ว่าของใหม่ของใครดีกว่า

เขามีอยู่แล้ว นะครับ อ่า
ทางปอทมีอยู่แล้ว แต่ผมไม่สามารถจะเข้าถึงได้สำนวนก
แต่ผมไม่สามารถเข้าถึงได้ นะครับ เท่ากับว่าแชทไลน์อันนี้ ผมอาจจะเคยเห็นวันนี้วันแรกนะครับ ค่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่ายนะครับ
วันนี้ที่ทนายตั้มเห็นวันแรกเนี่ยนะคะ
ตรงกันกับที่ปอทกับกองปราบมีไหมคะ?
กับที่ตำรวจมีตรงกันไหมคะ?
ผมผมไม่ทราบว่าทางกองปราบปทมีไอ้ตัวนี้หรือเปล่ายังไงแต่
แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเขามีการดูดข้อมูลมานะครับ

คิดว่าทางปอทกองปราบก็ต้องมีเช่นกัน นะครับ อืม อืม
มีเช่นกันนี่มีแล้วออกมาเหมือนกันไหมคะ

ผมเลยบอกไม่ได้ว่ามันเหมือนกันเดี้ยแค่ไหน
แต่ว่าวันนี้เนี่ยทางนั้นเนี่ยยื่นมาแล้วนะครับ
ก็คือเป็นหลักฐานของทางโจทก์นะครับอ่า

เป็นหลักฐานของเขาเอง นะครับ
ซึ่งซึ่งตกลงแล้วที่มันเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายเนี่ย

มันไม่ได้อยู่ที่ว่าตรงหรือไม่ตรงกับที่ตำรวจมีถูกไหมคะ
แต่มันเป็นประโยชน์ที่ว่าการระบุวันที่ในนั้นต่างหากที่มีประโยชน์ถูกไหม

พอตอนบ่ายมีวันที่มาผมชอบนะครับ

เพราะฉะนั้นวันนี้เท่าที่ทนายสิทธาให้น้ำหนักเนี่ยนะคะ
คือหนึ่งการพูดถึงผู้ชายคนหนึ่ง

เจอคนคนหนึ่งซึ่งทนายตั้มมองว่า

นอกจากคนนี้แล้วยังมีอีกคนนึง

เกี่ยวข้องกับการซื้อลอตเตอรี่

นะครับ แล้วก็เป็นบัญอยู่ในบัญชีพยานเขาด้วย
แต่ผมคิดว่าเขาคงไม่ส่งหมายไปเรียก
แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเขาต้องการให้เรื่องเนี้ย

เขาควรที่จะเรียกพยานปากที่อยู่ในเหตุการณ์
ทุกปากนะครับเอาที่เกี่ยวข้องเฉพาะคดีจริงๆอะ
ไม่ว่าจะไม่รู้มาเบิกความเป็นประโยชน์กับหรือไม่เป็นประโยชน์กับเขาก็แล้วแต่
ก็ควรที่จะ ต้องเรียกมาด้วยนะครับ ค่ะ ค่ะ
นี่๓เป้าแล้วนะถ้าที่ฉันฟังทนายสิทธามาคือพูดถึงคนสองคนไอ้นั้นแล้วเป็น

อันนี้คือคุณมองว่าเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายหมดเลยใช่ไหม
มันเป็นประโยชน์ทุกฝ่ายนะครับ เรื่องการแต่งกายก็เหมือนกันนะครับ
วันนี้ที่ผมไปผมก็ได้ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ศาลนะครับ
ว่าปกติแล้วเจ้าหน้าที่ศาลแต่งตัวยังไง
วันจันทร์แต่งตัวยังไงใส่ชุดสีกากี
อังคารพุธพฤหัสแต่งตัวยังไงวันศุกร์แต่งตัวยังไง

อันนี้ก็ได้ความรู้ขึ้นมา
แล้วผมก็คิดว่าเป็นประโยชน์กับคดีเช่นกัน

ก็มันเรื่องการแต่งกายอะครับเจ้าที่ศาลนะครับ

ใครเกี่ยวข้องบ้างล่ะนะครับ

อันนี้ผมพูดถึงเจ้าหน้าที่ศาลทั่วไป

จริง ๆ แล้ววันเนี้ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมว่าเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายทั้งนั้นเลย
คำถามที่ผมเตรียมไปนะครับ
เลยเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายนะครับ
ทนายคะเวลาเวลาสู้คดีกันเนี่ยทนายสิทธาจะได้เห็นรายชื่อพยาน
ที่ฝั่งครูปีชาเตรียมมาเพื่อไต่สวนไหม

เพราะเวลาผมทำอะไรผมชอบโฟกัสไปตรงจุดนั้นก่อน
แล้วไอ้ตอนนี้ผมก็เตรียมเฉพาะของครูปีชาอย่างเดียวนะครับ
อันอื่นผมไม่สนใจเขาจะเอาอะไรเข้ามาก็แล้วแต่
แต่ว่ารู้หลักๆที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายหวยเนี่ย
ที่เห็นมีการซื้อขายมันมีแค่สี่คนเท่านั้นเอง

คนมีชื่อใหม่บ้างไหมที่ไม่เคยอยู่ในข่าวอะค่ะ
ตัวละครซ้ำๆกันครับ ไม่มี ใครใหม่หรอก แล้ว
แล้วนอกเหนือจากครูปีชาแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องกับการเห็นการซื้อขายหวย
แล้วพยานที่อยู่ในรายชื่อเขาทั้งหมดเนี่ยถึงยี่สิบปากไหม?
ก็เท่าที่เท่าที่คุยกับเขานะครับว่า
ของเขาจะมีการสืบอีกเก้าปาก

นะครับหลังจากครูปรีชาแล้วนะครับ
ซึ่งจริงแล้วเดี๋ยวผมอาจจะต้องคุยกับผู้พิพากษาครับ
ว่ามันเป็นการแค่ชั้นไต่สวนมูลฟ้องนะครับ

คนที่รู้เห็นการซื้อขายอะไรยังไงเนี่ยเอาแค่นั้นก่อน

ภาระความอะไรยังไม่ต้องสนใจมากนะครับ
แล้วบัญชีไม่รู้ว่ามีเขาเรียกบัญชีหลักฐานอะไรหรือเปล่า
ตกลงต้องมีการใช้คลิปเสียงคลิปวีดีโอภาพนิ่งอะไรไหมคะ?
ตอนนี้ยังไม่มีการใช้ครับ มีแต่ใช้ภาพนะครับ
ตอนนี้ไม่มีการใช้ในชั้นนี้นะครับ
หมายถึงว่าชั้นไต่สวนจะไม่มีการใช้
ตอนนี้ยังไม่มีการตอนนี้ยังไม่มีการใช้นะครับ ขอตอบแค่นี้ก่อน
แต่ใช้ได้ใช่ไหมคะตามกฎหมายเนี่ยใช้ได้
คือจะใส่ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือหลักฐานอะไรเข้าไป
เพื่อจะให้ไต่สวนได้หมดไหมคะ
เราเราเราเป็นทนายฝั่งจำเลยนะครับ
เราเรายังไม่มีสิทธิ์ที่จะ ระบุพยานอะไรเข้าไปนะครับ

เข้าใจทนายสิทธาขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวตามกันอีกค่ะ

เวลาที่ทนายสิทธาบอกว่าเป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย

ก็แสดงที่เขาบอกว่าเป็นประโยชน์ก็เป็นประโยชน์กับเขาไง

มันไม่มีวันที่เนี่ยมันก็ไม่น่าเชื่อถืออยู่แล้ว
คดีของผมเมื่อเช้านี้สารอุทธรณ์มาก็มียกฟ้องก็มี

ถ้าคุณอ้างแชทไลน์มาแต่ไม่มีวันที่มันก็ไม่น่าเชื่อถือแล้ว

พอมันมีวันที่ปุ๊บอ้าวถ้าเกิดมันไม่ใช่ก่อนกระทำความผิดหรือขณะ

พยานหลักฐานในตัวชิ้นนี้มันก็ตัดทิ้งไปเลยโดนตัดทิ้งไปเลย
คือที่อาจารย์ฟังร่วมกันกับดิฉันเมื่อสักครู่นี้ที่ทนายสิทธาบอกเนี่ย
คือการมามีวันที่เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยว
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าจริงหรือปลอมทำไมก่อนหน้านี้มีวันที่

แต่เนื้อหาที่อยู่ในวันที่ต่างหากว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่ไหมนี่คือที่ทนายสิทธาบอก มันสอดคล้องกันไหม
เช่นสมมุติว่าซื้อหวยเนี่ยมาซื้อกันหลังจากวันออกหวยไปแล้วอย่างยกตัวอย่างนี้
อย่างนี้มันก็ไม่สมเหตุสมผลมันก็ไม่ใช่แล้วก็จบเลย

มันก็เป็นเอกสารเท็จไง
ก็หวยออกไปแล้วมาซื้อทำไมส่งไลน์ซื้ออย่างนี้ยกตัวอย่างง่าย

แล้วที่ทนายสิทธาบอกว่าเคยเจอคนนึงอะไรเนี่ย
เคยเจอคนนึง ผู้ชาย คนในเครื่องแบบอะไรอย่างเงี้ย

ก็มันก็อาจจะเป็นตัวละครที่เขาเบิกความเผื่อไว้
สมมุติว่าเวลาครูปีชาเขาจะเบิกความ
ถ้าเขาจะเอาพยานปากไหนมาเป็นปากถัดไป
เขาก็ต้องพูดอ้างอิงถึงไว้ก่อน
แต่ว่าเท่าที่ฟังเนี่ยนะคะ
ทนายสิทธาไม่ได้ดูตื่นเต้นกับคนคนนี้
ว่าจะเป็นประโยชน์กับฝั่งครูปีชาเลยนะ

เขาก็เบิกความถึงไว้ก่อนไง

เห็นคุณจอมขวัญวันที่สองด้วย

ถ้าที่ฉันเข้าใจไม่ผิดถ้าผิดอาจารย์แย้งนะคะ
ก็คือว่าทนายสิทธาพยายามจะบอกว่า
กับอย่างอื่นว่าเบิกความจริงหรือเท็จใช่ไหม
ก็หมายถึงว่าพยานปากนี้ถ้าเกิดครูปีชาเนี่ยเขาให้ครูเขาเบิกความถึงใครก็แสดงว่า
เขาก็ต้องวางแผนไว้แล้วว่าพยานปากนี้เบิกความอีกคนมารับลูกยังไง

คือหมายความว่าคือเขาก็มีแย้งถูกไหม
ก็เป็นความเชื่อของครูปีชา
มีหลักฐานที่สามารถจะมาหักล้างได้ว่าพยานปากเนี้ยถ้ามาก็จะเบิกความเท็จก็คิดว่าครูปรีชาคงจะไม่เอาพยานปากนี้มา

เดี๋ยวอาจารย์มาวิเคราะห์ต่อเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้า

ฟังท่านนี้บ้างค่ะทนายของครูปีชานะคะทนายวรยุทธ์บุญวงศัยค่ะทนายวรยุทธ์
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญสวัสดีครับ พี่เดชา ค่ะ

ที่ที่วางแผนไว้

เพราะว่าในเวลานี้

ในส่วนของเรื่องการละเมิดอำนาจศาล

เท่านั้นถูกไหมคะแล้วเดี๋ยวปลายเดือน
ที่นัดมาใหม่ก็จะเป็นครูปีชา

บัญชีพยานในชั้นไต่สวนทั้งหมด
กี่คนนอกเหนือจากครูปีชาคะ
ในส่วนของผมยื่นบัญชีพยานไว้

ว่าในชั้นในชั้นไต่สวนเนี่ย

นัดอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋ออะ สามารถขอนัดได้กี่นัดได้ด้วยเหรอคะ อ๋อก็ก็เป็นกระบวนพิจารณาครับ
ครูปีชารวมอยู่ในสามสิบสองไหมคะหรือเป็นสามสิบสาม อ๋อ วันวันนี้เนี่ยนะคะ เออรวมฮะรวมฮะ
เป้าใหญ่ที่ที่ทนายวรยุทธ์แล้วก็ทางฝั่งครูปีชาต้อง ต้องไต่สวนให้ศาลเห็นเนี่ยนะคะ

ก็คือประเด็นคดีแห่งคดีมีประเด็นเดียวเองนะฮะ
ก็คือประเด็นว่าจำเลยได้กระทำความผิดตามฟ้องโจทย์หรือไม่แค่นั้นเอง
ซึ่งซึ่งต้องพิสูจน์ว่าอะไรคะว่ามีคนเห็นว่า
คุณจรูนเก็บลอตเตอรี่ได้อย่างนี้เหรอคะ
ก็ทั้งหมดคือประเด็นแห่งคดีมีประเด็นเดียวครับ
เข้าใจเข้าใจแต่ทีนี้พอมันถอดออกมาเป็นรูปธรรม
มันต้องทำให้สารเห็นว่าอะไรบ้างคะ
อย่างวันนี้ อ๋ออันนี้มันมัน
มันเป็นมันมันจะไปพิพากษ์วิจารณ์ในส่วนของคดีแล้วฮะไม่ได้เลยฮะ

วันนี้มีการพูดถึงตัวบุคคลเยอะไหมคะ

ตามไหนคะที่ฉันไม่ได้เข้าไปนั่งด้วย

จำขวัญถามผมว่าการพูดถึงตัวบุคคลมากไหม
ไม่รู้ว่าใครพูดผมพูดหรือว่าพยานพูดหรือ

ครูปีชามีพูดถึงใครบ้างคะในเรื่องวันนี้ที่มีการ ไต่สวนโอ้ยอันนี้ เป็นการเป็นการเอาไอ้คำเบิกความของของพยานใน
สารมาไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยจริงฮะ แต่มีการพูดถึงอ่าแต่มีการพูดถึงตัวบุคคลถูกไหมคะ อ๋อแน่นอนนะมันก็เป็นเป็นเป็นเป็นเป็นเป็นเรื่องราวอยู่แล้วก็คือ
เป็นนำสืบตามฟ้องอยู่แล้วครับ ค่ะมี

ปรีชาพูดวันนี้นะคะ อันนั้นไปถามทนายตั้มแล้วกันฮะ เพราะว่าผม
เพราะผมท่านก็บอกแล้วไงว่าท่านวางข้อกำหนดทั้งคู่เลย
มีชื่อใหม่บ้างไหมนะตกลงคำตอบคือมีหรือไม่มีนะคะ ก็ถามทนายตั้มแล้วกันนะ ก็

ท่านกำหนดไว้ทั้งคู่ทั้งโจทย์จำเลยครับ
อันนี้ผมต้องขออนุญาต
เราเราบอกพยานหลักฐานในส่วนของศาลไม่ได้จริงฮะ
อ่าผมก็เล่าได้เพียงว่าในวันนี้ผมก็นำพยานเข้าไป
ไปสองปากเพื่อเตรียมไว้ในส่วนของที่จะ
ที่จะนำสืบนะครับ ก็คือมีตัวคุณครูเป็นตัวหลักในฐานะเป็นโจทย์นะครับ ค่ะ
แล้วก็เราก็มีพยานอีกปากหนึ่งคือเจ๊บ้าบินซึ่งซึ่งก็พร้อมที่จะเบิกความในวันนี้
แต่ปรากฏว่าระยะเวลามันไม่เพียงพอเนื่องจากว่ามีคดีเยอะนะครับ
แล้วก็ก็พินากันนานไง ก็เลยทางฝ่ายครูก็ยังสืบไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยครับ
ประมาณนี้ แต่ว่าในวันนี้ก็ ก็ในส่วนของ ของของศาลก็มีการ นัดพิจารณาไต่สวนต่อไปในวันที่ยี่สิบเก้าครับ
ค่ะ ทนายวรยุทธ์คะหลังจากนี้แล้วเนี่ยนะคะ ในวันที่ สิบเก้า ครูปรีชาน่าจะยังเป็น น่าจะยังเป็นคนที่อยู่ในขั้นไต่สวนเป็นหลักอยู่ไหมคะ
หรือจะเกลี่ยให้คนอื่นขึ้นด้วยเพื่อเสริมน้ำหนักครูปีชาคะ
ไม่ใช่เกลี่ยหรอกฮะเรากำหนดไว้แล้วเราได้แถลงสารไว้แล้วไง
จำเป็นต้องสิบปากไหมทนาย
ก็อยู่ที่ศาลครับเพราะว่าถ้าเราไต่สวนไปแล้วสารท่านบอกว่าเพียงพอก็เพียงพอ
อืมสารท่านครับอ่า
ดิฉันไม่นึกไม่ออกเขาทำกันยังไงนะคะแต่ว่าในศาลเนี่ยคือเวลาสงสัยเนี่ยท่านผู้พิพากษาสามารถที่จะถามในระหว่างทนายซักหรือทนายจำเลย เป็นเรื่องระ
ระหว่างระหว่างโจทย์กับศาลไงฮะ เป็นเรื่องระหว่างโจทย์ก็คือระหว่างคุณครูที่เป็นโจทย์กับศาลนะฮะเป็นหลัก นะครับ
เพราะว่าทางอีกฝ่ายเขายังไม่ได้เป็นจำเลยไง ก็อยู่ที่ฝ่ายโจทย์กับศาลว่าว่าไต่สวน ขนาดไหนเพียงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้วัน นี้ที่ที่คนนอกที่ไม่เกี่ยวข้องไม่ได้สามารถอยู่ในห้องพิจารณาได้เนี่ยนะคะคือศาลท่านพิจารณาใช้ดุลพินิจท่านเองหรือว่าทนายวรยุทธ์เป็นคนร้องขอคะครับ
อ๋อผมไม่ได้ร้องขอแล้วครับก็ดูในดุลพินิจของศาลครับ ท่านเห็นท่านเห็นสมควรยังไงท่านก็กำหนดเพื่อความสงบเรียบร้อยในการพิจารณาคดีท่านก็สามารถมีอำนาจที่จะดำเนินการได้ครับมีคำสั่งได้ครับ
ทนายวรยุทธ์ได้คุยกันกับทนายสิทธานอกรอบบ้างไหมคะทั้งก่อนเข้าห้องแล้วก็หลังจากที่เสร็จแล้วของวันนี้ค่ะ
ก็ยังไม่ได้คุยกันเลยครับก็วันนี้ผมไปบอกว่าอยากพอดีนักข่าวบอกว่าอยากจะให้จับมือกันผมก็บอกว่าก็ถามน้องเขาก่อนว่าเขายินดีหรือเปล่า
ในส่วนผมผมก็ยินดีที่จะจับมือกับทนายสิทธาครับ

เพราะว่าเราก็ว่ากันไปตามพยาหลักฐานนะครับ
อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ไปออกรายการคุณจอมขวัญนั่นนะฮะ ค่ะ
เรียนถามแบบนี้คือคิดว่า
หลังจากที่มีการไต่สวนวันนี้ไปแล้ว
แล้วถ้าจำเป็นต้องใช้พยานบุคคลในบัญชีที่ให้ไป

ทั้งหมดสามสิบสองปากก็แล้วแต่
อ๋อคือทุกคนพร้อมที่จะขึ้นศาลนะ

แต่ว่าผมก็แจ้งไปว่า

ยังไม่ถึงเวลาเพราะเหตุว่า
ระยะเวลาของการพินาของศาลมันยังแค่แค่ครึ่งวันหรือวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่า
ครูปากเดียวก็น่าจะเพียงพออะไรอย่างนี้ครับ

ทนายวรยุทธ์ขอบคุณมากสำหรับช่วงนี้

ให้เทียนไปถามทนายสิทธาใช่ไหม ใช่ฮะ

คดีนี้ต้องมีคดีไหนอีกไหมคะที่เกี่ยวข้องกับสามสิบล้านเนี่ยค่ะ
ก็มีวันที่สิบเอ็ดนะฮะสิบเอ็ดมิถุนาครับวันจันทร์
ก็ต้องมาเจอกันใช่ไหมคะ

แต่ว่าเท่าที่ได้เท่าที่ได้รับทราบก็คือว่า
สารท่านก็คงอาจจะเลื่อนไป
หรือจำหน่ายคดีไว้ชั่วคราวก่อนนะครับ อ๋อค่ะค่ะ

เนื่องจากว่าข้อเท็จจริงยังไม่ยุติครับ

ครับครับ สวัสดีค่ะ
เดชาค่ะเอาทั้งที่ทนายสิทธาและทนายวรยุทธ์บอกค่ะ
ความหมายวันนี้คือเราสามารถบอกอะไรคุณผู้ชมได้บ้างคะ
ก็ตามที่ทนายตั้มเนี่ยเขาเขาพูดเนี่ย
ก็หมายความว่าเขามองว่าไอ้ตัวแชทไลน์ไม่มีวันที่
พอไม่มีวันที่มันก็มีพิรุษนะ

วันที่อาจจะไม่สอดคล้องกับเหตุการณ์นะครับ

ปรากฏวันที่มันมาภายหลังจากหวยออกไปแล้ว
ยกตัวอย่างนี้นะนะครับอะไรทำนองนี้
คือเนื้อหามันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง
คือเท่าที่เท่าที่อาจารย์เดชาฟังเนี่ยนะคะ
ประเด็นของแชทไลน์ที่ไม่มีวันที่
แล้วมันมีวันที่ประเด็นของมันคืออยู่ที่หนึ่ง

คือมันทำให้น้ำหนักความน่าเชื่อถือของแชทไลน์น้อยลงหรือ
หรือสองตรงที่พอมีวันที่แล้วมันทำให้เห็นว่า
ไลน์นี้มันไม่สอดคล้องกับเรื่องราวที่

ยกตัวอย่าง ครับยกตัวอย่างยกตัวอย่างใช่ไหม
ก็คือมันก็จะไม่สอดคล้องกันไงนะครับ

น่าจะเป็นประเด็นว่าเรื่องมันไม่สอดคล้อง

ซึ่งแปลว่าทางฝั่งทนายสิทธาก็

ฝั่งนายสิทธาต้องเอาหลักฐานอะไรมายันด้วยใช่ไหม?
ก็ก็มีอะไรก็ คือคืออย่างนี้ หรือแค่ถาม

ทนายอย่างคนที่อยู่ในสถานะทนายตั้มเนี่ยคือต้อง

ศาลก็จะสั่งไม่มีมูล ถ้าทำได้ขนาดนั้นนะ กับกับ กับยกไปเลยไงยกฟ้องจบไปเลยเพื่อจะไม่ต้องรับเป็นคดีไปสู้อีกก็คือให้จบเลยอ่า

อ๋อแน่นอน นะครับแต่ว่าเราจะดูเลยว่าครูปรีชาจะเอาใครมาสืบก็ดูเขาพาดพิงไปถึงใครล่ะ ในชั้นนี้คืออยากยกตัวอย่างเช่นนะคะคนที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายลอตเตอรี่ที่ว่านี้เนี่ยคือถ้าสมมติหัก

เรื่องเจ้าหน้าที่ศาลเรื่องชุดวันทำงานอะไร
ก็หมายถึงว่าพยานปากนี้ที่รู้เห็นเหตุการณ์วันซื้อหวย

มันไม่สอดคล้องกับที่เจ้าหน้าที่ศาลคนอื่นก็ทั่วไป
เขาแต่งกายเนี่ยมันก็คำให้การมันก็ไม่สมเหตุสมผลไง

มันจะมีคนพูดกันถึงเรื่องเจ้าหน้าที่ศาล

ช่วงนั้นเป็นช่วงอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ
ถ้าเกิดว่าสิทธาเนี่ยเขาไปหาข้อมูลมาอย่างที่เขาว่านะ

แล้วมันไม่ตรงกับที่พยานปากนี้จะเบิกความ
มันก็ทำให้มันไม่มีน้ำหนัก

คือทนายสิทธาก็พยายามจะทำให้เห็นว่า

ไม่ต้องอะไรมากอย่างยกตัวอย่างไม่น่ารับฟัง
ยกตัวอย่างเนี่ยทนายวรยุทธ์เนี่ย
เขาบอกว่าเขาจะเอามาทั้งหมดเท่าไหร่นะ

ถ้าเกิดพยานเขาเนี่ยสิบปากสมมุตินะ
มันขัดกันเองก็จบเลยพัง
อาจารย์ตามปกติตามตามปกติ

ทนายวรยุทธ์เขาก็ต้องให้รับรู้จำกัด

ตอบสักสองสามคำถามห้านาทีจบอะไรอย่างนี้

เบิกความยาวไปเลยเป็นวันสองวันไป
แล้วบุคลิกคนมันจะเบิกความสั้นเหมือนกันหมดได้ไงล่ะ

เรื่องนี้จำไม่ได้อีกเรื่องจำได้อะไรอย่างนี้นะ
แต่ถ้าตอบสั้นตอบน้อยนี่ก็ยิ่งไม่มีความน่าเชื่อถือหรือเปล่าคะ
เกี่ยวไหม ไม่ไม่เกี่ยวก็รับรู้น้อยไง เออนะ
เช่นเห็นตอนหมวดจรูนขับรถเข้ามาอย่างนี้นะ
อีกคนนึงเห็นหมวดจรูนกำลังก้มเก็บ
นะอีกคนนึงก็เห็นครูปีชากำลังซื้อหวยกับเจ๊บ้าบินอย่างเงี้ย
รู้แค่นั้นนอกนั้นจำอะไรไม่ได้เลยอะไรทำนองนี้
ส่วนใหญ่ถ้าพยานเยอะนะต้องเป็นแบบนี้
แล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงพยานคู่พยานที่รู้เห็นเหมือนกัน
เช่นกำลังเก็บหวยมีคนเห็นสองสามคนอย่างนี้ไม่ควรเอามา
ถ้าเอามาปุ๊บมันก็แตกอะดิซักไปซักมาก็แตกเลย

ถ้ามีจริงเป็นพยานคู่ก็ ทางทนายจำเลยก็ได้ประโยชน์

พยานคู่เนี่ยถ้ามันถ้ามันเป็นพยานจริงอะดีแต่พยานเท็จน่ะ

ก็ดีถ้าเป็นเรื่องจริงอะ
แล้วมันมีที่แบบเขาเห็นคู่กันเขาเห็นสามคนสี่คน
แต่ว่าไปแพ้เนื่องจากว่าพอโดนซักทีละคนทีละคนแล้วมันไม่ตรงกันได้ไหม
ก็มันไม่ตรงกันก็ ต่อให้เห็นต่อให้เห็น

คดีแบบนี้เขาสู้กันเอาเป็นเอาตายคดีนี้

ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวแค่สามสิบล้านมันมีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพัน
รู้อะไรมาอีกแล้วเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าถ้าสัญญาณไม่มีปัญหานะคะ
รองอธิบดีอายการปรเมฆต่อสายจากต่างประเทศ

คุณผู้ชมคะเราจะคุยกับอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะคะ
รองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอายการสูงสุดนะคะ
ตอนนี้อาจารย์อยู่ฟินแลนด์ค่ะคุณผู้ชมอาจารย์สวัสดีค่ะ

อาจารย์ ได้ยินจากวิภาวดีไหมคะ

ครับผม ค่ะ อาจารย์ถามเลย
ที่นี่เขาร้อนกันหมดเลยค่ะตามข่าวหวยนะคะ
อาจารย์วันนี้เนี่ยสารท่านท่าน

ลักษณะคดีแบบนี้แปลว่าอะไรคะอาจารย์
คือปกติอย่างนี้นะการที่คนจะเข้าฟังได้
เขาในวิทยามาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเขาจะเขียนไว้เลย
ให้สืบพยานต่อหน้าต่อหน้าต่อหน้าพยาน
หน้าคู่ความไม่ใช่ต่อหน้าประชาชน
หลายคนไปเข้าใจผิดคิดว่าเป็นต่อหน้าประชาชนไม่ใช่

แต่ว่าถ้าจำเป็นสารอาจจะให้คนอื่นฟังได้

ต้องต่อหน้า จำเลยเท่านั้นโดยปกติใช่ไหมค อ่า

ท่านก็ไต่สวนตามปกติ

แล้วก็เป็นนัดกันอีกทีคือ ปลายเดือน มิถุนายนใช่ไหมอ้าว

จบไหมครูปรีชาไต่สวนจบไหมหรือว่าทนายตั้มซักค้านหรือยัง
ก็ถือว่าได้ประมาณครึ่งปากวันนี้แล้วก็ไปต่อปลายเดือน

ว่ามีสองท่านใช่ไหมล่ะ
ก็อาจจะไม่จบมั้งปลายเดือนเนี่ย

ซึ่งอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้หมดก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์

ถูกต้องเพราะไต่สวนแล้วถ้าเห็นว่าพอมีมูล

หรือเขาจะไต่สวนสักสิบปากก็ได้
ก็เป็นสิทธิของคุณครูปีชา
อาจารย์ค่ะ

คือวิธีการตอนนี้เนี่ยนะคะถ้านะคะถ้า

โดยทำให้เห็นว่าพยานทุกปาก
หรือเรื่องราวจากพยานแต่ละปาก
ของฝั่งครูปรีชาไม่มีน้ำหนักเนี่ย

ศาลก็อาจจะไม่รับฟ้องไง
ถ้าสารเห็นว่าไม่มีมูลศาลก็ไม่รับฟ้อง โดยที่
ค่ะคือไม่จำเป็นต้องปล่อยของหมดแม็กซ์ก็ได้ใช่ไหมคะ
คือเลือกมาใช้บางอันที่จะหักล้างกันในชั้นไต่สวนของฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเท่านั้นใช่ไหมคะ ใช่
ใช่แต่เขาได้แต่สักถามนะสักถามนะ
เขาไม่สามารถนำพยานบุคคลเข้าไต่สวนได้เขาใช้แต่พยานของคุณครูปรีชาเท่านั้นครับ
แล้วก็ไม่สามารถใช้หลักฐานที่เตรียมมาเองของฝั่งของฝั่งตัวเองได้ด้วยใช่ไหม
ใช้ได้ ใช้ในการซักค้านได้เช่นเป็นต้นว่าคลิปนี้เสียงครูปรีชาไหมเขาอาจจะถามได้
เรื่องนี้เป็นของครูปีชาไหมอันนี้เขาถามได้ เอาไป ซักค้านได้อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าเอาพยานบุคคลเข้าไปได้เช่นเอาพยานพยานเอกสารยื่นเข้าไปว่าเคยพูดอย่างนี้ใช่หรือไม่ใช่อะไรเงี้ยเขาถามได้
แต่ว่าเขาไม่สามารถนำพยานบุคคลเข้าไปสืบได้ครับ
อาจารย์ค่ะเนื่องจากสัญญามันค่อนข้างไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่แต่อาจารย์กลับมาเดี๋ยวเราได้ป๊ะกันแน่นอนนะคะ
โอเค ได้ครับ ตอนนี้ รบกวนเวลาอาจารย์เท่านี้ก่อนนะคะ

สวัสดี ค่ะ ค่ะ โอ เคครับ สวัสดีครับ
อาจารย์เดชาค่ะ ถ้าเรานั่งฟังกันแบบนี้เนี่ยนะคะ เราดูจากน้ำเสียงหรือวิธีการสื่อสารของทนายสิทธา
รวมถึงวิธีการเลือกตอบของทนายวรยุทธ์เนี่ยมันสามารถบอกสถานการณ์ได้ไหมว่าตอนนี้วิธีการสู้กัน
ใครดูมีความมั่นใจมันบอกเรื่องราวในศาลได้ไหมคะ
ก็ทั้งสองฝ่ายเขามั่นใจทั้งคู่นะครับเราจะไปบอกว่าใครไม่มั่นใจไม่ได้หรอก
เพียงแต่ว่าทนายจำเลยเขาอาจจะกล้าแสดงออกนะว่าเขาสามารถจับพิรุษประจักษ์ได้อะไร
เขาก็เลยมีความรู้สึกสบายใจก็เลยนำเสนอแค่นั้นเอง
อาจารย์สิ่งที่มันเกิดขึ้นในชั้นไต่สวนของคดีนี้เนี่ยนะคะ
คือมันต้องระวังมากเลยเพราะมันเกี่ยวพันอีกหลายคดีเลยใช่ไหม

ซึ่งแปลว่าสมมุตินะคะอะไรที่ใช้ในชั้นไต่สวนอันนี้แล้ว
ถูกบันทึกไว้แล้วพอในการสู้คดีส่วนอื่นของหวยสามสิบล้าน
ต้องเอาขึ้นมาอีกไหมหรือแค่อ่านที่บันทึกไว้พอ

ช่องไทยรัฐพูดอย่างอมรินพูดอย่างนี้ไม่ได้หรอก เวลา
เวลาที่มีลักษณะการไต่สวนแบบนี้
มันมีสถิติไหมอาจารย์ว่าส่วนใหญ่สารท่านจะรับหรือไม่รับ

ครูปีชาก็ต้องนำสืบให้เห็นว่าตัวเองเป็นผู้เสียหาย

ถ้าสืบไม่ได้มันก็ไม่ใช่ผู้เสียหายก็จบแล้ว
คือลักษณะแบบนี้มันความยากมันอยู่ที่
มันความยากมันอยู่ที่ ฝั่ง มันไม่ยากหรอกถ้าเป็นเรื่องจริงอะ

ก็มันก็อาจจะยากไอ้ที่มันยากคือ
มันเป็นเรื่องโกหกแต่ผมไม่รู้ว่าใครโกหกนะ

เรื่องจริงมันไม่ต้องไปเตรียมไม่ต้องไปซ้อมอะไรหรอก
การที่เลือกยื่นฟ้องเองเนี่ยนะคะมันยากกว่าไหม

คือไอ้ที่ต้องมาฟ้องเองของครูปีชา
มันก็ลำบากยากเข็นอยู่แล้วเพราะว่า
มันไม่ใช่กรณีที่ตำรวจเขาทำงานล่าช้านะ
มันกรณีที่ตำรวจเขามีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง

ความน่าเชื่อถือศาลเชื่อความเห็นตำรวจ
กับเชื่อ ทางราษฎรหรืออะไรต่างเนี่ย
หน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่เนี่ยมันเป็นคนกลาง

เนี่ยก็นี่คือความยากของครูปีชา

ทีนี้มันมีประเด็นที่คนก็ตั้งข้อสังเกต

สมมุติว่าคนเชื่อว่าเป็นของหมวดจรูน
ก็จะสงสัยว่าทำไมครูปีชายังสู้
สมมุติคนเชื่อว่าเป็นของครูปีชา
ทำไมคดีมันไม่พาให้ไปทางอย่างที่เขาเชื่อ

ก่อนหน้านี้อาจารย์เชื่อว่าเป็นของฝั่งหนึ่ง

อาจารย์คิดว่าพลิกจากที่อาจารย์เชื่อตอนนี้ไหม

ครูปีชาเขาฟ้องอะวรยุทธ์เนี่ยเขาเป็นทนายเนี่ย
เขาก็มีเห็นหลักถงหลักฐานอะไรซึ่งไม่ได้ออกสื่อไง

ส่วนทนายตั้มกับหมวดจรูนเขาก็คิดว่า
พยานหลักฐานที่ปรากฏแล้วเขาเขาดีกว่าเขาก็สู้กันไป
แล้วอาจารย์ตอนนี้อาจารย์คิดว่าอาจารย์ในใจ

ฮะยังยังบอกไม่ได้หรอก

แสดงว่าอาจารย์ต้องเชื่ออย่างใดอย่างหนึ่งแล้วสิตอนนี้
ก็มีความเชื่อแต่อย่าบอกเลย
อาจารย์ค่ะเรื่องนี้ที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้

ครับ ก็เป็นศักดิ์ศรีไง อ่า

อย่างสมมุติทนายตั้มแพ้เขาจะมีที่ยืน

แล้วก็เหมือนกับครูปีชาเหมือนกันจะ

เสื่อมเสียชื่อเสียงเกียรติยศวงตระกูล
ต่อเนื่องใช่ไหมคะ

เพราะฉะนั้นทำอะไรได้ก็ทำทุกอย่าง

แต่ว่าหมายถึงทำในสิ่งที่ชอบนะชอบผิดกฎหมายก็ทำ
พยงพยานก็ต้องไปดิ้นลนหามา

หลังใหม่เหมือนกันใช่ไหม ไม่ใช่หรอกคือเขาก็

ไม่ทราบค่ะวันนี้วันนี้ขอบคุณอาจารย์เดชา
วันนี้ค่ะสาวตีแสกหน้ามาอ่านข่าวนะคะ
คุณอรัชพรคู่กับหนุ่มคนเดิมค่ะ